คดีเรื่องของฆ่าเสียปั๊มที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามไล่ล่ามือปืน
แล้วก็ภรรยาของมือปืนที่หลบหนีอยู่

รวมถึงเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีฆ่าสองแม่ลูกศรี

ตำรวจนอกจากตั้งค่าหัวแล้ว
ยังให้เจ้าหน้าที่ของตำรวจชุดอรินทราช
ช่วยในการตามประกบไล่ล่าคนร้ายรายนี้ด้วยนะครับ

คดีที่คนร้ายใช้ปืนประกบยิงนายประชาวรทัศน์
แล้วก็นางปาริดาวรทัศน์สองสามี
เจ้าของปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรือง

เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ

มงคลศิลป์นะฮะอดีตตำรวจยศพันธ์ตำรวจโท
มือฆ่านางธนพรมือฆ่านะครับ
แล้วก็นางธนพรสุโขใจภรรยา
ปูพรมค้นหาติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้
จากผู้ต้องหานั้นมีประวัติอาทยากรรมติดตัว

ถือว่าเป็นอันตรายต่อสังคม
ภาพใบหน้าของอดีตตำรวจพร้อมภรรยาที่หลบหนีไป

ภูมิกับการสพเมืองสะแก้วได้เรียกทีมสืบสวนประชุมติดตามคดี
พร้อมเปิดเผยว่าขณะนี้ได้แบ่งทีมตำรวจของสพเมืองสะแก้ว

เพื่อทำงานร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัด

โดยได้ลงพื้นที่เก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้ง
เพื่อให้ได้รายละเอียดที่ครบถ้วนรอบครอบและก็รัดกลุ่มที่สุดนะครับ
อกจากนี้ยังได้รับแจ้งจากทางผู้บังคับบัญชาระดับสูง
บอกว่าตอนนี้ได้ประสานจัดกำลังหน่วยอบริณฑราช
เตรียมพร้อมในการติดตามตัวผู้ต้องหาบรายนี้ด้วย
เนื่องจากถือว่าเป็นบุคคลอันตราย

โดยกำชับว่าถ้าชุดไหนพบเบาะแสคนร้าย
ให้ใช้ความเด็ดขาดตามยุทธวิธี
และสามารถเข้าจับตัวได้ทันทีนะครับ
พร้อมกันนี้ยังได้ประสานงานกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

แล้วก็วางกำลังป้องกันการหลบหนีออกนอกประเทศ

คาดว่าผู้ต้องหาหลบหนีอยู่ในพื้นที่ภาคกลาง

ผู้ร่วมก่อเหตุเพิ่มเติมขณะนี้
อยู่ระหว่างการพิจารณาของตำรวจชุดสืบสวน
โดยตำรวจทราบตัวผู้ที่เกี่ยวข้องเกือบทั้งหมดแล้ว
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
โดยเฉพาะคนที่พาอดีตเสียปั๊มน้ำมันนะฮะ

แล้วก็ไปเสียชีวิตจมน้ำจมท่าอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนที่พาไปแล้วนะ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ทั้งหมดนะครับ
ก็นี่แหละค่ะตำรวจรู้ข้อมูลแล้วเชื่อว่าอีกไม่ช้าแน่นอน

หรือว่าใครที่พบเห็นใบหน้าเมื่อสักครู่นี้
สามารถแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ